ไอซ์โหลดแล้วคุณล่ะโหลดหรือยัง

สนับสนุนโดย Big C ถูกสุดๆไปเลย
แม่บ้านประจันบานสวัสดีค่ะ อ๋อมสกาวใจภูสวัสดิ์ค่ะ

ที่พร้อมจะหนักทุกเรื่องที่แม่บ้านควรรู้

เพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง

ดีดีมากเลยอะ อะไร อาเพชรพูดเลยนะคะว่า

หุ่นแซ่บเล่นละครก็เก่งเล่นละครเวทีก็เลิศ
โอ้ยมีเสน่ห์สุดๆใครแบบว่าอยู่ใกล้ๆนี่นะหลง ก็แน่แหละ อภิษได้ยินนะ แว่วๆมาว่าเขาเจ้าชู้ อะไร เจ้าชู้เหรอ เดี๋ยวก่อนนะแม่ฟังอภิษพูดไม่รู้เรื่องเพราะว่าอภิษเนี่ยนะจะเล่าให้แม่ฟังแล้วเอามือป้องงี้ป้องงี้ แม่เลยไม่ได้ยินอภิษอะ เออทางนี้ ป้องงี้ เขาบอกว่าเขาอะเจ้าชู้ เจ้าชู้ ข่าวเรื่องเจ้าชู้เหรอหยุดเลยทั้งสองคนไม่ต้องกระติ๊กกระตาไม่ต้องตื่นเต้น

อยากจะรู้นักนะคะเดี๋ยวจะต้องเจอตัวเขาแน่
ในช่วงของผู้ชายในฝัน

ผู้ชายในฝันวันนี้สามแม่บ้านสุดจี๊ด
เตรียมพร้อมรับมือกับศิลปินหนุ่มสุดแซ่บ
ผู้ชายอะไรใครได้คุยกันหลงเสน่ห์ทุกราย
วันนี้หนุ่มอาจะมาเปิดเผยเรื่องอะไรกันบ้าง
แฟนๆอย่าลุกไปไหนไปชมกันเลยค่ะ
มาแล้วนะคะผู้ชายในฝันของเรา
ขอต้อนรับน้องอาเดอร์สตาร์
สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีค่ะ

หุ่นดี ผู้ชายในฝันของเราในวันนี้

ถ้าเกิดไม่มั่นใจหันทางนี้ตลอดได้

ทำอะไรมาเหรอ ใช่ อ่า

ต้องออกหนัก เออดูดูดู ให้ดูเลยไหมให้ดูเลยไหม อุ้ยให้ดูตรงก้นด้วย ออกหนักเลยเนาะ นี่ แซ่บขนาดนี้มีผู้หญิงเข้ามายุ่งเยอะหรือเปล่า
อันนี้เป็นเมียเราเหรออันนี้เป็นเมียเราเหรอ เมียมาคุมเหรอ อันนี้เป็นเมียเราเหรอ เออ มีผู้หญิงเข้ามาเยอะไหม ไม่มีครับไม่มี เวอร์แล้ว

ให้เรารู้นะ ลูกจ๋าลูกเบานิด คุณแม่ขอ

เพชรฆาตดาวโจร
เมื่อกี้ยังเป็นเมียอยู่เลยไม่ใช่เหรอ ก็เรื่องนี้อ่า

สนุกครับเป็นเรื่องที่ ครบเครื่อง
แล้ววันนี้ผมมารายการนี้ผม happy มากเลย เป็นรายการ ค่ะ

ร้องเพลงเนี่ยเราก็ชอบมากมีความสุขมากอยู่แล้ว
แต่ว่า เป็นตัวตนเป็นตัวเองครับแล้วก็ละครเนี่ยเราได้มาเรียนรู้ทีหลัง เป็นตัวตนเอง
ตอนแรกมันก็ยังไม่ใช่เราหรอกแต่ว่าพอเราได้เรียนรู้

ใช่เราศิษย์ครูเดียวกันนะคุณแม่จากหม่อมน้อยทำให้ครับผม ทำให้เรารู้จักการแสดงแล้วเราก็โอเคมีมีความสุขกับมัน
ตอนนี้ก็ถือได้ว่ารักทั้งสองอย่าง
แล้วนักแสดงคนไหนที่อาอยากเล่นด้วยมากที่สุดอยากจะเลือกใคร?
ผู้หญิงใช่ไหม อ่าแต่ผมเคยร่วมงานมาแล้ว พี่นกสินใจครับ ใช่ หรอใครอะ โอ้ยสุดแล้วอะ
ยังไม่เคยเลยแต่ ยังไม่เคย คุณยังไม่เคยเหรอ นี่เราเคยแล้ว สุดยอด เป็นตำนานเลยนะเป็นตำนานเลย คือเอางี้คือเขาเขาเป็นตัวเซตบอลที่อันดับหนึ่งของโลก
จริงเป็นเซตเลย แล้วเราก็เป็นตัวตบที่เลิศมากเลยใช่ไหมเซตอารมณ์ได้แบบว่าดีมาก
คือเราไม่ต้องทำอะไรพี่คือยัง เรา รับรับอารมณ์เขาอย่างเดียวแล้วก็ส่ง แค่ก็ รอ อยากเล่นด้วยมาก
แต่ต้องบอกว่าอาผ่านงานแทบจะทุกอย่างมาแล้วในวงการบันเทิงนะคะละครเวทีนะคะคอนเสิร์ตนะคะนักแสดงละครโอ้ยศิลปินอะไรต่างๆลองมาหมดแล้ว
มีอะไรที่อยากจะทำบ้าง
อยากลองทุกอย่างจริงแล้วเราเข้ามาเราก็อยากลองทุกอย่างที่มีโอกาส
นี่ขาดอะไรขาดอะไรที่อยากทำแล้วยังไม่ได้ทำ
ตอกฉากตอกฉากอ๋อพิธีกร อ้าวนี่ไงแม่จะไม่อยู่แล้วไง
ยังยัง เป็นแม่บ้านประจันบาน
แต่ต้องใส่ชุดแม่นะต้องใส่
ชุดนี้แหละครับเป็นความฝ่ายฝันมานานแล้ว
จะบ้าเหรอ
แล้วอนาคตล่ะอยากมีธุรกิจหรือว่ามีครอบครัวอะไร
มันวางแผนได้แล้วนะอายุก็เยอะแล้วนะ
กำลังจะดูพวกอาหารเสริมเกี่ยวกับกล้ามเนื้อ
นี่เข้าทางเข้าทางเขา

ใช่แม่ทำไมมองต่ำเมื่อกี้

เอาอย่างนี้ดีกว่านะคะพูดคุยกันสนุกสนาน

มาถามน้องอาแล้วให้ตอบเร็วเลยนะ
ได้ครับ ครับผม ถามไวตอบไว พักสักครู่ค่ะ แม่มองต่ำนะเมื่อกี้แม่มองต่ำ เจ็ดสามกันสมมตินะคะมอง